เหตุโหดที่จังหวัดชนบุรีกันก่อน
กระโดดถีบแฟนเหตุโหดหนุ่มโหด
โดดถีบแฟนโดดถีบแฟนเพราะว่าความหึงฮะ
เพราะฉะนั้นแรงถีบมาจากแรงหึงหวง
ด่าฮะเพราะว่าคือเสียงท่านอาจจะไม่ได้ยิน
แต่จริงแล้วคนถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายอยู่กินระยะเวลานานพอสมควรแล้ว
จนกระทั่งเห็นช็อตสุดท้ายแต่ก่อนหน้าที่จะกระโดดถีบอะ
เขาเดินด่าบ่นไปบ่นมาบ่นไปบ่นมาสุดท้ายแล้วเหมือนเพื่อนจะห้ามไว้
แล้วล็อกตัวไม่อยู่เขาผละหลุดจากเพื่อนกระโดดถีบกลางอกแฟน
แล้วร่างของแฟนปลิวเหมือนในหนังหนังจีนเลยกระโดดถีบแบบนี้เลยฮะ
แล้วหัวไปกระแทกพื้นและที่จะบอกต่อเนื่องก็คือ
หัวกระแทกพื้นเลือดนองพื้นนะฮะ เฮ้ยข้างหลังนี่มีสมองส่วนสำคัญนะ
เต็มเลย เลือดนองพื้นแล้วจากนั้นมีคนอุ้มสาวคนนั้นน่ะโอ้โ ห
ขึ้นท้ายรถกระบะแล้วออกไปตามรายงานบอกว่า
พยายามจะหาสาวคนที่โดนแฟนถีบแล้วแต่พยายามไปหาที่โรงพยาบาลในพื้นที่ของพานทอง
โรงพยาบาลพานทองยังไม่เจอนะเอาแล้วไปหาพานทองทำไม
เป็นโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแล้ว
ที่จะสามารถนำคนเจ็บคนป่วยเนี่ย

ไม่เจอสาวเคาะร้ายรายนี้ดังนั้นไม่แน่ใจ
ว่าสาวคนนี้ชะตากรรมจะเป็นตายร้ายดียังไง

เพราะว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายนะ
ถีบผู้หญิงลูกเขามีพ่อมีแม่

เหตุการณ์เนี่ยน่าจะมาจากความหึงหวง
หึงหวงเพราะก่อนหน้านั้นวงนี้เขาไปตั้งวงโก๊งกัน
พอตั้งวงโก๊งกันมีหนึ่งในกลุ่มเนี่ยที่มีปากเสียง
กับคนที่เป็นแฟนเสื้อเหลืองเนี่ยนะฮะ

ซึ่งหนุ่มเสื้อเหลืองก็เป็นแฟนของคนที่โดนถีบ
เรื่องของเรื่องคือคนที่ใส่เสื้อเหลืองเนี่ย
สงสัยว่าหนึ่งในวงเนี่ย

ก็เลยมีการทะเลาะวิวาสแล้วก็มีการต่อยกัน
สุดท้ายแล้วไอ้หนุ่มคนนั้นโดนแยกตัวออกไป
แยกตัวออกไปแต่ความคุกกุ่นมันยังไม่จบ
ยังโกรธอยู่ฮะโกรธอยู่ก็เลยด่าแฟน

เพื่อนก็พยายามจะช่วยเอาให้ใจเย็นใจเย็น

จนกระทั่งมีการกระโดดถีบฮะ
นี่คือนุ่มโหดโดดถีบแฟน

แล้วตอนเช้าเนี่ยทางทีมข่าวไปตรวจสอบ
ไปตรวจสอบรองเท้ายังอยู่เลย
เขาแบกสาวคนนี้ไปรองเท้าก็ยังอยู่ตรงนี้เลย

รอยเลือดบนพื้นก็ยังอยู่เหมือนกัน
นี่ไง เนี่ยฮะนี่กลางคืนใช่ไหม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปั๊มบางจากถนน
บ้านเก่าพานทองก็คือตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทอง

ตอนนี้ตำรวจภูทรพานทอง

อืมเกิดจากอาการหึงหวง